Pardon?

อีดโป่งลางชื่อเนี้ยมีแต่แซ่บ
เปิดเมนูอีสานกันโดดีดงลงเทาะลงทง
นอกจากจะเป็นเจ้าของร้านยังเป็นนักแสดงท่านหนึ่ง
รับได้ทุกบทบาทความสามารถล้นเหลือ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะคุณผู้ชมเรื่องมันยาว
ล่าสุดรับบทเป็นตำรวจแต่ไม่ได้จับโจรนะคะ

อยู่หน้านี้แหละฮะ

จะถามให้ทำไมบอกไป

ช่อนโตบักใหญ่ส่ำแขน
เพียเพียน่าจะได้หลายเมนู
มื้อเนี้ยสบายแล้วพวกเรา
อักรู